เรียนท่านประธานสภาผู้แทนรัศดรที่เคารพครับผมประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล
ผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ฝ่ายโสดถ้าพร้อมแล้ว
ขึ้นสไลด์ได้เลยนะครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมจะอภิปรายวันนี้ใน
พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีสองห้าหกหกนะครับ
ในการออกแบบประเทศไทยใหม่ผ่านสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืองบประมาณแผ่นดินครับ
ในวันนี้ การจัดสรรงบให้ประเทศไทยเปลี่ยนจากกระจุกไปเป็นกระจายได้นะ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างสวัสดิการทั่วหน้าครับ
ที่ต้องเน้นย้ำว่าต้องเป็นสวัสดิการทั่วหน้า
ไม่ใช่สวัสดิการสงเคราะห์ให้ทานที่ประชาชนต้องประจานความจนของตัวเองเพื่อรับเศษเงินจากรัฐครับ
ก่อนอื่นผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่าทำไมสวัสดิการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการลดความเหลื่อมล้ำครับ
ผมคิดว่าท่านประธานคงเห็นด้วยกับผมว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยสวัสดิการที่ดีครับ

ข้อมูลก็บ่งชี้ชัดเจนครับว่าประเทศที่ความเหลื่อมล้ำต่ำเป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ย
แล้วแต่เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐสวัสดิการทั้งสิ้นครับ
ทีนี้เราลองมาดูผลการศึกษาของต่างประเทศกันครับว่าเขาพบว่าอะไร

ผลการศึกษานี้นะครับพบว่าถ้าเราหาความสัมพันธ์ระหว่างรายได้ต่อหัวของประชากรกับปัญหาสังคมและสุขภาพ
เราจะพบว่ามันแทบไม่มีความสัมพันธ์ใดกันเลยครับ
ประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงมากๆอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับมีปัญหาสังคมในระดับที่สูงกว่าหลายๆประเทศ

แต่ถ้าเราลองพล็อตใหม่ครับเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างระดับความเหลื่อมล้ำกับปัญหาสังคม
เราจะพบว่ามันมีความสัมพันธ์กันเป็นเส้นตรงครับ
ยิ่งความเหลื่อมล้ำต่ำมากแค่ไหนปัญหาสังคมก็จะยิ่งต่ำลงเท่านั้น
ดังนั้นนอกจากการเพิ่มรายได้ของประชาชนสิ่งที่เราจะต้องสร้างควบคู่กันไปเพื่อให้สังคมของเราดีขึ้นก็คือสวัสดิการที่ดีครับ
แล้วสวัสดิการของเราตอนนี้มันอยู่ตรงไหนของโลกครับ
ท่านประธานครับถ้าเราพูดถึงรัฐสวัสดิการในประเทศแรกๆที่เรานึกถึงน่าจะเป็นสวีเดนครับ
ผมขอยกสักสองตัวอย่างสั้นๆครับมาเปรียบเทียบให้ดูว่าสวัสดิการของเรากับเขามันแตกต่างกันขนาดไหนครับ

สวัสดิการเด็กเล็กนะครับที่เด็กเล็กต่อหัวของสวีเดนเนี่ยสามารถซื้อนมได้เดือนละ แปดสิบสาม ลิตรนะครับ

ในขณะที่ของไทยซื้อนมได้เพียงแค่สิบสามลิตรเท่านั้น
ที่สำคัญก็คือของเขาเป็นสวัสดิการแบบถ้วนหน้านะครับ
ของเราสสวันวิภาพูดไปเมื่อวานแล้วนะครับ

ไม่อนาถาครับแต่ได้เฉพาะครอบครัวรายได้น้อยครับ

ครอบคลุมเด็กเพียงแค่ร้อยละสี่สิบสามเท่านั้นนะครับ

แตกต่างกันแบบว่าไม่เห็นฝุ่นครับ
แต่ต่อให้เราลองเอามาเทียบกับรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากร
บำนานผู้สูงอายุขั้นต่ำแบบทั่วหน้าของสวีเดน
คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดห้า ของรายได้เฉลี่ยประชากร
ในขณะที่ของเราอยู่แค่ร้อยละ สองจุดเก้าสอง เท่านั้น
และเขาให้บำนานผู้สูงอายุของเขาเนี่ย
อยู่เหนือเส้นความยากจนของประเทศสวีเดน
ในขณะที่เราให้อยู่เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเส้นความยากจนของเราเท่านั้นครับ
ถึงตรงนี้หลายคนคงโต้ขึ้นมาทันทีครับว่า
มันเทียบกันไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเสียภาษีสูงมาก
เราทำแบบเขาไม่ได้หรอกเรายอมที่จะเสียภาษีแพงแบบเขาหรือเปล่า
แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอครับขอดูสไลด์ถัดไปครับ
ภาษีที่ประชาชนคนหนึ่งเสียให้รัฐ
ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาแวดประกันสังคมและอื่น
แต่ไม่นับรวมภาษีนิติบุคคลนะครับ
เมื่อเทียบกับรายได้ครับคนสวีเดนเสียภาษีเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
ในขณะที่คนไทยเสียภาษีเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
สูงมากจริงจริงครับเขาแพงกว่าเราประมาณสามเท่าตัวครับ
แต่ลองดูต่อครับว่าภาษีที่ต่างกันสามเท่าเขาได้อะไรกลับมาบ้าง
สไลด์ถัดไปครับแหล่งข้อมูลเดียวกันครับ
ในขณะที่ของเราอยู่ที่สามเปอร์เซ็นต์ครับ สไลด์ถัดไปครับ

ว่าคนไทยกับคนสวีเดนเฉลี่ยแล้วประชากรหนึ่งคน
รายได้เท่าไหร่เสียภาษีเท่าไหร่และรัฐให้สวัสดิการเขาเท่าไหร่
ดูไปที่ตัวเลขสีส้มขวามือเลยครับ
ภาษี หนึ่งร้อย บาทที่คนสวีเดนจ่ายจะได้กลับมาเป็นสวัสดิการให้เขา สี่สิบเก้าจุดสองสี่ บาท
ในขณะที่ภาษีที่คนไทยจ่ายหนึ่งร้อยบาท
จะได้กลับมาเป็นสวัสดิการที่ ยี่สิบสาม บาทกับอีกหนึ่งสลึงครับ
สวัสดิการของเขาไม่ได้ดีกว่าแค่เพียงเพราะเขาเก็บภาษีแพงกว่าเราเท่านั้นนะครับ
แต่ภาษีที่หนึ่งร้อยบาทเท่ากัน
รัฐของเขาคืนกลับไปเป็นสวัสดิการให้ประชาชนมากกว่าเราเป็นเท่าตัวครับสไลด์ถัดไปครับ
กับประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศ
เราจะพบว่าสวัสดิการของเรายังตามหลังประเทศเหล่านี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบปีครับ
ถ้าเรายังไม่ได้พัฒนาระบบสวัสดิการตั้งแต่วันนี้
เราอาจจะต้องตามหลังเขาเป็นศตวรรษครับ
แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าจะทำสวัสดิการให้ดีขึ้นได้เนี่ย

ว่าเราจำเป็นที่จะต้องลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ขึ้นครับ
แต่เวลาผมมีจำกัดครับผมจะขอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมชัด

ขาแรกในการลดรายจ่ายครับเรา
จะต้องแก้ปัญหารัฐราชการที่ใหญ่เทอะทะครับ
พูดกันไปหลายคนครับขอสไลด์ถัดไปครับ

หลังจากการรัฐประหารมาครับจนถึงปีหกสี่
เราใช้รายจ่ายบุคลากรภาครัฐเพิ่มขึ้นทุกปีครับ

และตัวเลขในปีหกสี่นะครับ

แต่รวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับบุคลากรเนี่ย
มีทั้งสิ้น หนึ่งจุดสองสี่ ล้านล้านครับ
มาจนถึงงบหกหกวันนี้ที่เราพิจารณากันอยู่ครับ

หลังที่หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการนี้ไปนะครับ

ปีนี้รายจ่ายบุคลากรครับ

สัดส่วนเกือบจะแตะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์

ในขณะที่สวีเดนใช้งบประมาณส่วนนี้
แค่ประมาณร้อยละยี่สิบสี่เท่านั้นครับ

ถ้าเราจะสร้างสวัสดิการที่ดีขึ้นให้ได้
เราจะต้องแก้ปัญหานี้ก่อนโดยการลด

ข้อเสนอของงบประมาณฉบับก้าวไกลนะครับ

เพื่อให้ข้าราชการที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพ
คิดว่าตัวเองไม่มีศักยภาพที่จะทำงานต่อแล้ว

เราไม่ได้ไป ตัดงบของบำนานข้าราชการทิ้งนะครับ

ในการลดสัดส่วนค่าราชการลงครับ

ประสิทธิภาพในการให้ให้บริการกับประชาชน

ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นครับ
ข้าราชการไปสังกัดกับท้องถิ่นมากขึ้น
ทำให้เขาไม่ต้องจากบ้านเกิดมาประจำที่กรทมครับ

ขอแค่ให้กพครับ

คือโครงสร้างภาษีที่มันไม่เป็นธรรมครับ

ผมยกตัวอย่างนะครับภาษีบุคคลธรรมดาครับ
การลดหย่อนภาษีผ่านกองทุนประกันชีวิตต่างเนี่ย
รวมแล้วเรามีเพดานอยู่ที่หกแสนบาท

มนุษย์เงินเดือนเงินเดือนสองสามหมื่นนี่ซื้อทั้งปีหมื่นหนึ่ง

แล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการซื้อกองทุนกับประกันเพื่อลดหย่อนเนี่ย
มันมาจากคนที่มีรายได้สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ บนเท่านั้นครับ
พอการซื้อส่วนใหญ่มันมาจากคนที่ฐานภาษีสูง
รายได้ภาษีก็หายไปจำนวนมากครับ
ผมเปรียบเทียบนะครับคนที่เงินเดือนสามหมื่นกับสามแสนนะครับ
ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีปีละ หนึ่งหมื่น บาทเท่ากัน
เขาได้ผลประโยชน์ทางภาษีต่างกันถึงหกเท่านะครับ สไลด์ถัดไปครับ
ข้อเสนอของงบประมาณฉบับก้าวไกลนะครับ
เราจะเพิ่มค่าลดหย่อนส่วนตัวครับจากปัจจุบัน หกหมื่น บาท
ให้เป็นค่าแรงขั้นต่ำคูณสามร้อยหกสิบวันครับ
และลดเพดานลดหย่อนในกองทุนและประกันนะครับ
จาก หกแสน บาทเป็นเหลือค่าแรงขั้นต่ำคูณสามร้อยหกสิบวันคูณสองครับ
เพื่อที่จะลดภาระภาษีของคนที่รายได้น้อย

คุณก็ต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นอย่างสมเหตุสมผลครับ

เพื่อให้มันสอดคล้องกับสภาวะค่าครองชีพพื้นฐานจริงครับ
แล้วเราจะปรับการอัตราอัตราการลดหย่อนนะครับ
ให้ลดหย่อนผ่านกองทุนและประกันเนี่ย
จะลดหย่อนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทุกฐานภาษี
หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเงินเดือนสามหมื่นหรือสามแสน
ถ้าคุณซื้อถ้าคุณซื้อกองทุนหนึ่งหมื่นบาท
คุณจะลดภาษีได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากันครับ

ว่าถ้าเรายกเลิกการลดหย่อนกองทุนกับประกันทั้งก้อนนะครับ
รัฐจะเก็บภาษีได้เพิ่มมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี

เราแค่ลดสัดส่วนมันลงนะครับ
ซึ่งประเมินแล้วรัฐจะเก็บรายได้ภาษีเพิ่มขึ้นจากส่วนนี้อย่างน้อย
ซึ่งเป็นการเก็บจากผู้ที่มีรายได้สูงมากเป็นหลักครับ

ประการแรกก็คือช่องว่างนะครับ

อย่างสวนกล้วยย่านชานเมืองครับ

เจ้าของที่ดินผืนนี้จะประหยัดภาษีรวมแล้ว สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท
ทั่วประเทศมีแบบนี้ไม่รู้อีกกี่หมื่นกี่แสนไร่ครับ
ที่อดีตสสวิโรธพูดไว้นั้นเฉพาะในกรุงเทพนะครับ
ต่างจังหวัดเราเห็นแบบนี้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดครับ

เศรษฐีพันล้านหมื่นล้านทั้งนั้นครับ

ก็มารีดภาษีจากคนจนและชนชั้นกลาง

ข้อเสนอของงบประมาณฉบับก้าวไกลนะครับ
นอกจากที่จะต้องอุดช่องว่างในการหลบเลี่ยงภาษีเนี่ย
เราจะต้องมีการเก็บภาษีที่ดินแบบรวมแปลงครับ
เพราะการเก็บภาษีที่ดินแบบแยกแปลงในปัจจุบัน
มันทำให้มหาเศรษฐีในทุนที่บางคนเนี่ย
ถือครองที่ดินคนเดียวนะครับ
ทั้งประเทศเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนไร่ครับ
แต่พวกเขาไม่ได้เสียภาษีให้กับรัฐอย่างเท่าที่ควรจะเป็นครับ

จะทำให้รัฐสามารถจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งแสนล้านบาทครับ

เราจะมีงบประมาณเพิ่มขึ้นถึง สี่แสนสองหมื่น ล้านบาทครับ
และยังมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ที่ผมไม่ได้กล่าวถึง
เพื่อให้เรามีงบประมาณมาจัดสวัสดิการให้กับประชาชนได้ครับ
และที่รัฐบาลชอบพูดว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มเนี่ย

ผมบอกเลยครับว่าไม่มีอะไรที่จูงใจให้คนเข้าระบบภาษีได้ดีกว่าสวัสดิการแบบทั่วหน้าที่เพียงพอครับ
เพราะอะไรครับสวัสดิการแบบพิสูจน์ความจนมันแปลว่าคนที่เสียภาษีเยอะ
คือคนที่ไม่ได้สวัสดิการแล้วใครมันจะอยากเสียภาษีครับ

เหนือสิ่งอื่นใดครับปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราไม่มีสวัสดิการที่ดี
คือเรามีผู้นำรัฐบาลที่ไม่มีเจตจำนงที่จะทำเพื่อประชาชนมาแปดปีเต็มครับ
ถ้าเรามีรัฐบาลที่ถูกทวงถามเรื่องสวัสดิการแล้วตอบว่าจะเอาเงินมาจากไหน
แต่พอจะซื้อรถถังเรือดำน้ำบอกว่าของมันต้องมีครับจำเป็นต้องใช้
ถ้าเรามีรัฐบาลที่ได้เงินภาษีหนึ่งร้อยบาทไปบริหาร
อันดับแรกจะนึกถึงนายทุนครับชนชั้นนำกองทัพ
และโยนเศษเนื้อข้างเคียงให้กับประชาชน
เสร็จแล้วก็กลับมาทวงบุญคุณจากประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่า
ต่อให้เก็บภาษีได้มากกว่านี้สองเท่าสามเท่า
เงินก็ไม่มีทางตกมาถึงประชาชนได้เลยครับ

และผลงานแปดปีของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ

ทำให้หลังจากการรัฐประหารมาในขณะที่รายได้ครัวเรือนของไทยเพิ่มขึ้นเพียงห้าร้อยบาทครับ
แต่หนี้สินกลับเพิ่มขึ้นถึงห้าหมื่นบาท
อัตราส่วนหนี้สินต่อรายได้เพิ่มจาก ห้าจุดแปด เท่าเป็น เจ็ดจุดห้า เท่าครับ

ทำให้ในช่วงโควิดคนตกงานคนขาดรายได้
ต้องรอคอยความเมตตาจากรัฐที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
และยังต้องมาลุ้นกันเหมือนชิงโชคว่าพวกเขาจะได้หรือเปล่า
ทั้งทั้งที่มันเป็นเงินภาษีของพวกเขาเองทั้งนั้นครับ
มันทำให้คนแก่ที่หมดเรี่ยวหมดแรงจะทำงาน
กลับได้แค่เศษเงินที่ทำอะไรแทบจะไม่ได้ครับ
แม้กระทั่งตายไปไม่มีเงินทำศพ
ยังต้องให้ลูกหลานไปประจานความจนกับตัวเองต่อรัฐ
เพื่อรับค่าสงเคราะห์ชาปนกิจครับ
ทั้งที่เขาก็คือคนที่ทำงานมาทั้งชีวิต
สร้างประเทศสร้างสังคมนี้ขึ้นมาเหมือนกับประชาชนทุกคนครับ
มนุษย์ทุกคนเกิดมามีความฝันนะท่านประธาน
แต่ถ้าเราอยู่ในประเทศที่เราต้องจ่ายภาษี
แต่กลับต้องพึ่งพิงตัวเองเกือบทุกอย่างตั้งแต่เกิดจนตาย
ประเทศที่พอเราล้มลงเราต้องล้มลงบนพื้นคอนกรีต
เพราะรัฐไม่เคยสร้างตะข่ายอะไรมาโอบอุ้มเราไว้เลย
มันทำให้ถ้าเราไม่ได้เกิดมารวยล้นฟ้า
แต่เรามีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องนักดนตรีจิตกรนักเขียน

แก่ตัวลงไปจะเอาเงินที่ไหนใช้
มันทำให้หลายคนต้องประกอบอาชีพ
ด้วยงานที่พวกเขาไม่ได้หลงไหล
งานที่มันไม่ได้เติมเต็มความสมบูรณ์ทางจิตใจของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย
แต่เขาต้องทำมันด้วยสาเหตุเดียวก็คือความกลัว
สุดท้ายมันจะทำให้ประเทศนี้กลายเป็นประเทศที่ประชาชนห้ามมีความฝันครับ
แต่พรรคก้าวไกลเราจะไม่ยอมให้ประเทศของเราเป็นแบบนั้นครับ
และถ้าเรามีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
พรรคก้าวไกลจะทำสวัสดิการแบบถ้วนหน้าโดยค่อยๆเพิ่มเป็นขั้นบันได
และภายในสี่ปีเราจะมีสวัสดิการเงินเด็กเล็กอายุศูนย์ถึงหกปีเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เงินสนับสนุนเด็กวัยเรียนครับอายุ เจ็ดถึงยี่สิบสอง ปีเดือนละ แปดร้อย บาท
และบำนานคนชราครับเดือนละ สามพัน บาท
รวมกับสวัสดิการด้านอื่นๆครับ

สูงขึ้นสองเท่าภายในห้าปีครับ

ผมรู้ดีครับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ภายในรัฐบาลวาระเดียว
หรือแม้กระทั่งสิบยี่สิบปีครับ
อย่างที่บอกครับว่าปัจจุบันสวัสดิการของเราเนี่ยตามหลังประเทศที่พัฒนาแล้วอยู่ถึงเจ็ดสิบปี
แต่ในทางกลับกันมันก็หมายความว่าประเทศเหล่านั้นเขาก็ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เช่นกันครับ
ถึงแม้ว่าการเดินทางเพื่อให้เราเป็นประเทศในฝันของประชาชนเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาอีกหลายสิบปี
ไม่ใช่แค่เรื่องของความเหลื่อมล้ำไม่ใช่แค่เรื่องของปัญหาสังคม
แต่ใจความสำคัญที่สุดของมันก็คือการมอบความเป็นอยู่ที่สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ครับ
ถ้าเรามีรัฐบาลที่มีเจตจำนงแบบนี้เราจะทำให้ประเทศของเราเป็นประเทศที่ทุกคนสามารถมีความฝันได้ในทันทีครับ